ยังจำได้ไหมช่วงสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอเรื่องกรณีเขยขี้ยา
แล้วก็ไปใช้จอบฟันภรรยาฟันศีรษะนะใช้ปืนยิงแสกหน้าพ่อตาจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปเราก็นำเสนอข่าวมาตลอดเลยว่าตามตัว
ปรากฏว่าเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมช่วงสายผู้ที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้ว
มาพร้อมกับทนายเลยแล้วก็บอกว่าขอให้การในชั้นศาล
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยต่อให้ให้การในชั้นศาลนะก็มั่นใจ
มีหลักฐานเพียบแน่นด้วยมัดตัวได้แน่นอนนะคะ
นายวัญชัยแก้วลอยอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าในเฉลิมพรมจันทึก
อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นพ่อตา
รวมถึงทำร้ายภรรยาคือนางสรรญาพรมจันทึก
ด้วยการใช้จอบฟันศีรษะแล้วก็แขน
ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ก็ได้มอบตัวกับตำรวจภูทรบ้านหันอำเภอศรีคิ้ว

เบื้องต้นผู้ที่ก่อเหตุก็ปฏิเสธ

ยืนยันว่าจะขอให้การในชั้นศาล
แล้วไม่ประสงค์จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย

ก็ขณะเดียวกันนางสรรญาภรรยาของนายวัญชัย
พร้อมกับญาติญาติก็ได้เดินทางมาที่โรงพักเพื่อตามคดีนี้ค่ะ
นางสรรญาก็บอกว่าสามีเนี่ยมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
หลังจากที่ก่อเหตุยังไปบอกกับชาวบ้านในหมู่บ้านว่า
ฆ่ายกครัวแล้วไม่มีจิตสำนึกไม่ได้เกรงกลัวความผิดเลย
เมื่อตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยภรรยาบอกว่า
อันนี้ภรรยาพูดเองเลยนะไม่อยากให้มีการประกันตัวค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าสามีจะมาทำร้ายคนในครอบครัวของเธออีก
ฟังเสียงภรรยาผู้ต้องหาหน่อยนะคะ แต่พูดถึงก็ตามกฎหมาย
ก็คือว่าเราความรู้สึกเราอยากเอาให้ถึงที่สุดอะ อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ แล้วห้ามประกันตัวเด็ดขาดด้วย แล้วไปตะโกนบอกว่าคนในบ้านอะ ว่ากูฆ่าคนตายคิดดูความรู้สึกมันอะ มันเป็นคนเหรออย่างนั้นอะ ไปบอกคนในบ้านว่ากูฆ่ามันหมดแล้วทั้งโคตรทั้งครอบครัวมันพูดมาได้ยังไง ไปเรียกคนในหมู่บ้านอะไปบอก

ใช่อยู่ไม่ได้แล้วฆ่าคนแล้วฆ่าตายกันหมดแล้ว
พูดมาได้ยังไงความรู้สึกมันน่าจะคิดได้แล้วตั้งแต่นั้นน่ะ
คนอย่างนี้อยู่ไปก็ถึงไปมีกับใครอีก
มันก็ต้องเกิดปัญหาอย่างนี้อีกอยู่แล้ว
ตั้งกี่คนแล้วที่เขาใช้ชีวิตคู่มา

กี่คนแล้วที่ใช้ชีวิตคู่มาแล้วก็ไม่อยากให้มีการประกันตัว
ทีนี้ก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ หก พฤษภาคุณผู้ชม
แล้วก็เมื่อวานก็คือ สิบสาม พฤษภามีการมามอบตัว
ตำรวจชุดสืบสวนก็บอกนะบอกพอเกิดเหตุแล้ว
ผู้ต้องหาขับกระบะหนีไปอยู่ที่สระบุรี
แล้วก็ปฐุมธานีคือเขาอาศัยนอนในรถเอาตามปั๊มต่าง
ในที่สุดก็ตัดสินใจขับรถกลับมาที่โคราช
แล้วก็ไปติดต่อทนายความเพื่อให้มามอบตัว
พามามอบตัวแล้วก็ต่อสู้คดีนะคะ
ส่วนการที่นายวัญชัยขอไปให้การในชั้นศาล
อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาตามกฎหมายนะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วง
มีพยานหลักฐานต่างแน่นหนา
จะดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
แล้วก็ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วย
โดยได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ที่สพบ้านหัน
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้ว